จะมาพูดคุยเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์

แต่ว่ากระแสต่อต้านยังคงมีอยู่นะคะ

เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะสิบหกนาฬิกา
สำคัญทั้งนั้นธรรมเนียบรัฐบาลสำนักนายกราชกิจจานุเบกษา

วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องนี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณสุภานีครับ

ผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับว่า
เวลาเขาจะโจมตี ระบบเว็บไซต์ของรัฐบาลเขาทำกันยังไง

เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า
เวลาเขาลุมกันถล่มเนี่ยเขาทำได้ยังไง

เมื่อวานนี้เรียกว่า พอเป็นตัวอย่าง
เห็นว่าวันนี้ก็นัดหมายกันอีกแล้ว
คนที่จะอธิบายว่าเขาทำกันยังไง
ผมได้ติดต่อกับ ดรณรัฐสารมาน
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้แหละครับ
แต่ว่ามีความชำนาญในเรื่องอย่างนี้
แล้วจะอธิบายง่ายๆให้แฟนรายการนี้ให้ฟังว่า
เวลาเขาถล่มเว็บราชการเนี่ยเขาทำได้ยังไง

จนกระทั่งมีปัญหาอย่างเมื่อวานเนี่ย
ลองอธิบายให้ประชาชนวัยพวกผมที่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย
ได้รู้หน่อยว่าเขาทำกันยังไงฮะ
อันดับแรกเนี่ยขอขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่า ครับ
ไปเปลี่ยนข้อมูลในเว็บไปดึงข้อมูลเว็บออกมาอ่า
แต่การทำให้เว็บหยุดบริการ
หรือให้คนอื่นเข้าไปดูเว็บนี้ต่ออีกไม่ได้เนี่ย
มันมีวิธีการเยอะแยะไปหมด
หนึ่งในนั้นที่เป็นวิธีการที่แพร่หลายเนี่ยคือ

อย่างสมมุติว่าเว็บขายรถ
เวลาเราจะเข้าไปดูรถเนี่ย

ไปเลือกดูว่ารถคันนู้นคันนี้เป็นยังไง
ทางกายภาพ ก็เว็บขายรถ
ก็จะเป็นเว็บขายรถแล้วคนเข้าไปเปิด
ดูว่าเว็บอย่างนู้นรถคันนู้นเป็นอย่างนี้

ทีนี้ถ้าทางกายภาพ
ผมไม่อยากให้คนไปที่โชว์รูมรถ
สมมุติไอ้โชว์รูมรถเนี้ยอยู่ตรงวิภาวดี
ผมเอารถสิบล้อหลายๆคันมาขวางถนนวิภาวดีไว้
มันก็ทำให้แบบรถคนอื่นเนี่ย
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะฮะ
เนี่ยมันคือหลักการในการทำพวก
ก็แปลว่านัดหมายกันเข้าเว็บนี้พร้อมๆกันเป็น
เป็นหมื่นเป็นแสนแสนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับโดยปกติเนี่ย
คนเข้าเองเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคนเนี่ย
เข้าวิธีปกติ มันก็คงไม่ถึงขาด ถึง

แต่มันก็จะมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือ
มันเลยเป็นการเหมือนจำนวนรถเยอะมากขึ้น

ครับครับ เอาทีนี้ ครับ

เขาก็นัดหมายเป็นช่วงเวลา
แล้วคนที่เป็นอยู่ในเครือข่ายเขาเข้าไปพร้อม
อย่างนี้เว็บเดี้ยงเลยเดี้ยงเลยใช่ไหม
ก็เหมือนมันทางที่จะเข้ามันเต็มหมดนะฮะคนอื่นเวลาเข้ามันก็เข้าไม่ได้ อ๋อ อันนี้ใครก็ไปไปจับไม่ได้ว่า
ใครเป็นต้นเหตุใครเป็นคนนัดหมาย
มาจากไหนยังไงนี่ หน่วยราชการไม่มีทางรู้
มีวิธีทำให้รู้ฮะผมผมเปรียบเทียบกับทางกายภาพอีกทีหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่ต้นทางเข้ามาตั้งแต่หน้าโชว์รูม
ผมก็จะสามารถเห็นว่าอ้าวรถสิบล้อมากันห้าหกคันที่มาขวางไว้เนี่ย
เป็นรถสิบล้อประเภท ไหน ทะเบียนอะไรสี อะไรมาตอน ไหนอะไรอืม อืมอืม อ่าฮะ ฮะฮะ ฮะฮ

แต่ว่าเท่าที่เท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
เมื่อวานเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษาเว็บไซต์ทำเนียบ

ผมต้องต้องอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเขามี
แต่อาจจะมี พอเจอมีการโจมตีหนักๆเนี่ย

เพื่อป้องกันข้อมูลของเว็บนะฮะ ครับ
หยุดการให้บริการปกติไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
แต่โดยปกติพวกนี้มันก็จะหยุดไม่นานนะฮะ
หยุดอาจจะชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเปิดขึ้นมาใหม่
อันนี้อันนี้เท่ากับเป็นการแสดงสัญลักษณ์ให้รู้ว่า
พวกคนเหล่านี้เขาต่อต้านพรบคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่มีเหมือน กันอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับคือ ไอ้ อืม
การทำให้เว็บล่มเนี่ยมันมีทั้งแบบ เอารถมาขวางเฉยๆอย่าง ที่ยกตัวอย่าง ฮะ
หรือแบบประเภทย่องเข้าไปได้แล้วแล้วปิด
พวกย่องเข้าไปได้แล้วมันก็มีทั้งย่องเข้าไปแล้วแล้วปิด
หรือย่องเข้าไปแล้วแล้วก็แอบดูข้อมูลแอบแก้ข้อมูลเฉยๆเงียบๆก็มีครับ อ๋อ
ครับครับเอาล่ะพอพอจะเข้าใจได้ว่าอันนี้ที่พูดเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับการแฮ็ก แต่ว่ารุมกันเข้าไปในเว็บไซต์เหล่านี้พร้อมๆกัน
การจราจรก็ติดขัด ถนนเต็ม เข้าไปไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ ครับ ใช่ครับ
เอาล่ะ ก็เข้าใจง่ายดีอีกเรื่องหนึ่งในฐานะที่อยู่ในวงการนี้ใช่ครับ
เมื่อวานเนี่ย ผมบอกว่าคนที่เล่นไลน์ทั้งหลายเนี่ย
อย่าเพิ่งไป ตระหนกอย่าเพิ่งตกเป็นเครื่องมือเขานะ
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับไลน์ แต่ที่เขากำลังจะดำเนินการก็คือกับเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมาย
เราไม่ได้เกี่ยวกับเว็บไซต์นี้เราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อน
แต่ว่าก็มีคนทักท้วงมาว่าโดยพรบฉบับใหม่เนี่ย
มันจะโยงไปถึงคนที่ เล่นไลน์รับไลน์ส่งไลน์ได้

อย่างนี้ต้องต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน
ไอ้การที่เราเล่นไลน์เนี่ย เรารับข้อมูลไลน์รับคลิปมารับรูปมาอะไรเงี้ย
มันแปล ว่าเราเราเข้าถึง ข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือเปล่า ฮะ
ซึ่งมันเป็นมันเป็นการเข้าถึงข้อมูลจากข้อมูลคอมพิวเตอร์
ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราส่งข้อมูลอันเป็นเท็จข้อมูลบิดเบือน
หรือมันถูกตีความว่าอันนี้ผิดกฎหมาย
ไปให้คนอื่นหรือส่งไปที่กรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปไลน์ กรุ๊ปหนึ่ง ฮะฮะฮะ
อย่างนี้ก็เป็นไปได้ว่าเรามีความผิดไงครับ
ก็เข้าข่ายได้เหมือนกัน ก็เข้าข่าย เขาเข้าข่ายอะไร ใช่ครับ
เข้าเข้าถึงคอมพิวเตอร์ สมมุติว่า การใช้ไลน์เนี่ยมันคือ
การเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์อยู่แล้วอะครับ อืม
ฉะนั้นที่จะบอกว่าคนเล่นไลน์เนี่ย ไม่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์
ก็ไม่ใช่สิครับไม่ใช่ไม่ใช่เลยครับเกี่ยวเต็มครับ
อันนี้อันนี้ต่างหากใช่ไหมครับที่ทำให้คน หวั่นไหวกันมากว่า
ถ้าพรบฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ย มันจะกระทบ
ผมผมมองอย่างนี้ครับคือตัวพรบคอมที่ออกมาเนี่ย
มันมีความคำกวมอยู่เยอะอะครับพอมันพอมันไม่ชัดเจนเนี่ย
มันก็เลยทำให้คนกังวล อ๋อ ครับ
คำสั่ง ถูกไหมครับเพราะพอมีพรบออกมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีประกาศ มีคำสั่งมีเกี่ยวกับระเบียบออกมาเป็นรายละเอียดต้องไปดูกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งว่ามันจะกำกวมอย่างที่ดร.นรัตน์ว่าไหมเอาละครับวันนี้ให้พอได้เห็นภาพว่า
นี่คือเรื่องที่เขากังวล วิธีการที่จะทำให้ถนนมันเต็มเข้าเว็บไม่ได้เอาล่ะจะจะได้เข้าใจนะฮะขอบคุณดรนรัตน์ครับ ขอบ ขอบคุณครับนี่เป็นการอธิบายเพื่อให้รู้ว่าที่คุณดาวบอกเมื่อกี้ว่า เขา ครับผมขอบคุณครับครับ
เข้าไปแฮ็กเนี่ยเมื่อวาน สามสี่ จุดเนี่ยไม่ได้แฮ็ก แต่ว่าต่างคนต่าง
นัดหมายเขาเรียกว่าไปถล่ม ไม่ให้ใช้ได้ เพราะ ไม่ให้ใช้ได้ ค่ะ
เว็บไซต์เนี่ยมันเป็นสาธารณะเหมือนกับห้างหรืออย่างที่
ว่านี่แหละถ้ารถทุกคันไปขวางทางเข้าห้างหมด คนก็เข้าห้าง
ไม่ได้ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตอนนี้ยังคงมีความกังวลในเรื่อง
ของเรื่องนี้อยู่แล้วฝั่งของผู้เขียนเองมีความจำเป็นมาก
แค่ไหนที่ต้องออกมาย้ำแล้วก็อธิบายว่าไม่เกี่ยวหรือ
ไม่เกี่ยว คงต้องอธิบายครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าอธิบายแล้ว
เขายังเชื่อว่ามันยังกำกวมอยู่เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะกังวล
นี่เป็นข่าวมาสองวันแล้ววันนี้บ่ายนี้เขานัดหมายกันอีกแล้ว
นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นอะไรเป็นเป็น
สื่อให้เขานะแต่ว่าเขากำลังทำกันอยู่ เอาละเราจะติดตามเรื่องนี้ ค่ะ
ต่อไปนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ